ไม่ต้องเป็นลูกสาวเจ๊เกียวรถทัวร์ก็เลี้ยวมาหาคุณได้เหมือนกัน
ทุกวงการคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเข้าใจกัน
คำว่าทัวร์ลงทัวร์ลงเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ
คือไม่ว่าวงการไหนคุณมีสิทธิ์ที่จะโดนทัวร์ลงได้
และอย่างวงการบันเทิงของเราคนที่มอบมงให้เลยทัวร์ลงทุกเทศกา
พี่มดดำเนี่ยค่ะคือทัวร์ลงบ่อยเหลือเกินนะฮะ

มดดำก็เลยบอกว่าชีวิตมดดำก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเหมือนกัน
มดดำบอกผ่านรายการที่ให้สัมภาษณ์นะคะ
บอกว่าตอนที่โดนทัวร์ลงหรือว่าคนที่เข้ามาวิจารณ์คอมเมนต์หนักเนี่ย
เรื่องที่เจ็บจี๊ดที่สุดก็คือคอมเมนต์
ถล่มกันแบบโอ้โหหายใจไม่ทันเลยนะฮะ
แต่ที่อึ้งไปกว่านั้นคือพี่มดดำเนี่ยเขาอ่านหมดทุกคำคุณผู้ชม
วันหนึ่งนี้นะคะพี่แกบอกว่าช่วงนั้นจิตตกเหลือเกิน

ตั้งแต่ห้าทุ่มยันแปดโมงเช้า
นี่คือคอมเมนต์ที่คนเข้ามาด่านะ
แล้วพี่มดดำใช้เวลาหกเดือน
เพื่อปรับตัวว่าการทำหน้าที่พิธีกรในตอนนั้นเนี่ย

ต้องรู้จักระมัดระวังตัวมากกว่าที่เป็นมา
ไอ้ที่เคยแบบด่าแรงเป็นสไตล์พูดจาห้วนอะไรอย่างนี้
มีการเปรียบเทียบคนคนนั้นแบบนี้คนนี้แบบนั้น

เพราะว่านั่นคือความสำเร็จแบบเดิมพี่มดดำบอกเอาไว้
และเพราะว่าไอ้การเจอทัวร์ลงทียิบแบบนี้

ก็เลยทำให้ตัวเองก้าวทันความคิดของคนอื่น

คำเดียวเลยนะ
เราจะใช้ความสำเร็จแบบเดิมๆไม่ได้แล้ว
ที่เคยปากเก่งปากจัดดาคนแบบเฮ้ย
เพราะว่าเมื่อก่อนเราด่าเข้าไปเราไม่ค่อยได้ไปอ่าน
แต่ตอนที่โดนทัวร์บ่อยๆโดนทัวร์เยอะๆเนี่ย
นั่นน่ะ ยิ่งกว่าแบบว่าปริญญาเอกอีกนะ
คือมันได้พัฒนาอาชีพมันได้พัฒนาตัวเราแก
แล้วมันเป็นพัฒนาที่แบบไม่ต้องเสียแทร่งคนที่อยู่รอบตัวเรา
ที่ทำงานกับเราเขาอยากทำงานด้วยความสบายใจแก
เขาหลอกเราได้เสมอมึงสวยมึงดีมึงเก่ง
มึงเก่งที่สุดแล้วมึงมึงดีที่สุดแล้ว
แต่ความจริงไอ้คอมเมนต์พวกนั้นน่ะ เขาไม่ได้ผลประโยชน์อะไรแกเลย
พี่มดดำทุกครั้งนะคุณผู้ชมในการทำหน้าที่พิธีกร
ทุกครั้งที่พี่มดดำโดนวิพากษ์วิจารณ์ว่าพี่มดดำทำผิดเนี่ย
เป็นคนหนึ่งเลยนะที่ยืดอกเลยขอโทษทุกครั้ง
แล้วก็ขอโทษแล้วก็มีการปรับปรุงตัวแก้ไข
หลังจากนี้เชื่อว่าไม่มีการเปรียบเทียบไม่มีการว่าอะไรแรงอีกแล้ว

แต่เขาด่ากันนะคุณผู้ชมชอบนะคะคุณผู้ชมค่ะ